ที่จังหวัดสุรินค่ะผู้ชายคนหนึ่งออกไปหาปลานะคะ
วิธีการหาปลาของเขาก็คือใช้ปืนลูกดอกยิงปลาเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำ
พายเรือออกไปหลังจากนั้นเจอปลาก็ยิงลูกดอกออกไป
โดนปลาชะโดตัวใหญ่เลยเกิดการยื้อกันระหว่างคนกับปลา
และในขณะที่เขานั่งอยู่ในเรือนะด้วยความที่ปลามันตัวใหญ่ไง
ยื้อแรงแรงมันก็เยอะทำให้เขาพลัดตกน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพศรีขอรภูมิพร้อมด้วยกู้ภัยและนักประดาน้ำ
ตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตที่อ่างเก็บน้ำพอกค่ะ
ในตำบลกุฎหวายที่เกิดเหตุกลางอ่างเก็บน้ำเลยค่ะ
เรือหาปลาลอยอยู่หนึ่งลำตรวจสอบพบอุปกรณ์หาปลา
และมีปลาชะโดอยู่ด้วยหนึ่งตัวเจ้าหน้าที่ดำน้ำค้นหาเจ้าของเรือนะคะ
ค้นอยู่สามชั่วโมงไปพบค่ะแต่ว่าไปพบเป็นศพแล้ว
ชื่อว่านายคมเพชรมุ่งงาม ศพนี้อยู่ใต้กอบัวนะคะ
สภาพศพมีเชือกพันรอบขาและพันอยู่รอบลำตัวด้วย
ห่างออกไปเจอปืนที่ยิงปลาตกอยู่หนึ่งกระบอก
ปลายเชือกอีกด้านผูกติดกับลูกดอกที่ยิง
โดนปลาชะโดตัวใหญ่เลยก็เลยช่วยกันเอาทั้งหมดขึ้นมาบนฝั่ง
ชาวบ้านที่ออกหาปลาเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยก็คือเห็นเรือหาปลาลอยลำ
อยู่กลางอ่างเก็บน้ำตั้งแต่ตอนเที่ยงแต่ตอนนั้นก็ไม่เจอเจ้าของเรือแล้วนะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะจมน้ำก็เลยตัดสินใจแจ้งผู้ใหญ่บ้านและตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
ไปถามครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะไปถามพ่อค่ะ
คุณธินกรมุ่งงามเล่าว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกชาย
ชอบหาปลาเป็นชีวิตจิตใจเลยก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เอาปืนออกไปยิงปลาแล้วก็พายเรือออกไปลำพังค่ะ
จากนั้นนะคะใช้ปืนยิงโดนปลาชะโดตัวที่สอง
คือตัวแรกเนี่ยจับได้แล้ว อยู่บนเรือ
แต่ตัวที่ทำให้เกิดเหตุเนี่ยคือตัวที่สอง
และมันตัวใหญ่แรงน่าจะเยอะก็เลยเกิดการชักเขยิกกันไป
ชักเขย่อกันมา แต่คนค่ะสู้แรงปลาไม่ไหว
นายคมเพชรพลัดตกเรือจังหวะนั้นปลาชะโดน่าจะพยายามว่ายน้ำหนีตาย
หลังจากที่มันโดนยิงแล้วมันก็พยายามดิ้นไหว้หนีตายเนี่ยนะคะ
ทำให้เชือกที่ผูกติดกับลูกดอก
และเสียบอยู่ที่ตัวปลาคือด้านหนึ่งเป็นลูกดอก
ด้านหนึ่งเป็นตัวปลาเนี่ยนะคะพันรอบขา
แล้วก็พันรอบลำตัวของผู้เสียชีวิตและหลังจากนั้นค่ะ
น่าจะพยายามว่ายน้ำเช่นเดียวกันจนหมดแรงจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
เป็นอะไรครับเป็นตะคิวหรือเป็นอะไรครับ
คิดว่ามันอาจจะพวกปลามันจะไปพันยังไง อ๋อ
มันดิ้นแล้วมันพันมือพันขา
เพราะว่าเขาเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอด
อ๋อ ให้ระวังระวังตัวหน่อย อ๋อครับ
เคยยิงปลาชะโดตัวใหญ่นะทีนี้มันวิ่งรอบ
เชือกที่เขายิงมันพันรอบตัวเขา
ไอ้เชือกที่ยิงครับมันพันรอบตัวเขาใช่ไหมครับ

คนเป็นพ่อก็บอกไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะเกิดจากเชือกพันปลาชะโดแล้วก็มาพันลูกชายตัวเอง
จมน้ำเสียชีวิตนี่แหละแล้วก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ